วันนี้อย่าลืมติดตามครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวี

เพราะว่าสองทีมที่มีลุ้นแชมป์ทั้งไทยแล้วก็เวียดนามเจอกันเองครับ
ก่อนเกมเจอเวียดนามครับในรายการนี้นะครับ
ก็มีการประกาศอันดับโลกจากทางเว็บไซต์
ไทยยังคงร้างอันดับสิบเก้าของโลกเป็นที่สามของเอเชีย
โดยอีรานเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็ญี่ปุ่นเป็นเบอร์สองของเอเชียครับ

ผลงานของทีมไทยสองเกมที่ผ่านมา
ต่อหนึ่งก็มีหกคะแนนเต็มนะครับ
ทางด้านของสุธินบัวตูผู้จัดการทีมฟุตซอลไทยก็ชื่นชมนะครับ
ว่าทัวร์นาเมนต์นี้สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีและเล่นได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้
ต้องขอบคุณโค้ชหน่วยที่เกี่ยวข้องและนักฟุตบอลก็เล่นด้วยจิตวิญญาณจริงๆทีมชาติไทยฟุตซอลชุดนี้ซึ่งเดือนกุมภาเราก็จะไปแข่งที่เติร์กเมนิสถานชิงแชมป์อาเซียนเอเชีย ส่วนเวียดนามครับทีมอันดับ สี่สิบห้า ของโลกผลงาน สอง นัด
หนึ่ง เมื่อวานนี้ก็ลงซ้อมนะครับเพื่อปรับแท็กติกในการเจอกับไทย
ทั้งคู่เจอกันก็เพิ่งจะเจอกันในรอบรองของศึกอาเซียนนะครับ

จากประตูแรกของรณชัยจูวงศุกร์และมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับ

สาม ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบ นาที

ขอแค่เสมอก็จะป้องกันแชมป์ได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกันครับ